ต่อกันที่พระนครศรีอยุธยาแหมโจรมันงัดไปทุกที่เลยนะคะ
อย่าว่าแต่วัดเลยอันนี้เกิดขึ้นที่ร้านพวกสะดวกซักอะคุณครับ
ร้านที่ต้องมีตู้ซักผ้าหยอดเหรียญเครื่องอบผ้าหยอดเหรียญ
เขาก็จะมีคนมาใช้บริการแล้วก็หยอดเหรียญไว้ในนั้นมันก็คงคิดว่าในนั้นคงมีเหรียญเยอะแหละ
ก็เอาเครื่องมือเลยไปงัดงัด งัดงัดแล้วตอนที่มางัดคุณรู้ไหมว่ามีคนมาใช้บริการด้วยนะโอ้นี่ไง
คือแบบอุกอาจมากมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งมาใช้บริการอยู่แล้วเจอผู้ชายคนนี้แหละค่ะ
กำลังก่อเหตุอยู่เลยแถมกล้องวงจรปิดของร้านก็จับภาพไว้ได้หมดเลยนะคะ
ร้านซักผ้าหยอดเหรียญอยู่ที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดของวันนี้ตีสามสิบห้านาทีนะคะ
คนร้ายผู้ชายคนนี้แหละค่ะเข้ามาแบบเดี่ยวเลยค่ะ
ก็ใช้อุปกรณ์ลักษณะคล้ายไขควงนั่นแหละ
เอามางัดตู้แลกเหรียญตู้ซักผ้าตู้อบผ้าตู้ขายที่เราซักผ้างัดไปหมดเลย
พี่เจ้าของร้านชื่อคุณจิรษักจมทองบอกนะคะว่าช่วงเช้ามืดเนี่ยมีแม่บ้าน
จริงที่ตึกนี้เขาจะมีห้องแม่บ้านที่พักอยู่ด้านบน
โทรมาบอกเขาว่าพี่พี่ได้ยินเสียงคนมางัดแล้วก็ทุบเครื่องแลกเหรียญนะ
แล้วก็มีน้องผู้หญิงเขามาใช้บริการด้วยนะมาบอกว่ามีคนร้ายเนี่ยกำลังงัดตู้อยู่เลย
เขากลัวน้องคนนั้นวิ่งหนีออกจากร้านไปเลยดีนะไม่ทำอะไรน้องเขานะคะ
สุดท้ายคนร้ายได้ทั้งเหรียญทั้งเงินเนี่ยไปเป็นจำนวนมาก
ตอนนี้ก็ไปแจ้งความที่สภ.อุทัยแล้วแต่ใดๆนั้นคือเจ้าของร้านกลัวว่าจะกลับมาก่อเหตุอีก
พอลักษณะอุกอาจมาตอนตีสามตีสี่ก็จริงแต่มันมีคนมาใช้บริการอยู่ไงคุณคิง
แล้วก็กลัวว่าอาจจะทำแบบนี้กับร้านอื่นด้วยค่ะ
อยากให้จับตัวให้ได้ให้เร็วที่สุดค่ะ